ตอนแรกนะคะเอาจริงเมื่อวานนี้ไปเจอเขามา

ถึงกระแสความปังของความจิ้นของทั้งคู่เนี่ยแหละค่ะ
แต่พอคุยไปคุยมาโอ้โหคุณผู้ชม
เคมีคู่นี้เขาไม่ธรรมดาน้องจินผมยาวแล้วลูกหล่อมาก
ก็เลยต้องถามนะคะว่าโอ้โหทำไมมันแบบจิ้นฟินขนาดนี้นะคะ
เพราะว่านอกจอเนี่ยดูสนิทกันมากด้วยค่ะ
ถามไปถามมานะคะเจอทีมข่าวเราชงเขาหน่อย
อาการใครมันจะเสียทรงมากกว่ากันเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
เวลาเล่นละครบูเขาแพ้กล้ามเขาไหมคะเวลาเขาถอดเสื้อ โอ้ย คุณ หนูหนูก็เลย

ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาแบบเล่นอะเวลาออกพระนางอยู่ด้วยกันนะคะ
ผู้ชายไม่ค่อยถอดเสื้อเลยแต่เวลาที่พระเอกอยู่ด้วยกันถอดเสื้อตลอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อันนี้คือเป็นความอะไรในใจของคุณ

อืมก็ซบได้อยู่นะก็ซบได้อยู่นะ

เริ่มรู้จักเขาไปเรื่อยเอ้าเดินป่ากลางเต็นท์
เอ้าเดินด้วยกันเล่นเซิร์ฟสเก็ตเอ้า
ก็เลยหาตรงนี้ที่แบบใกล้กัน
นัดกันไปแบบเอามาเล่นกันไปออกกำลังกายกัน

ตรงสเปคไหม อย่างเงี้ยครับ

มีใครไม่ชอบบ้างมีใครไม่ชอบบ้าง

น้องจีนสมัยนี้เขาส่งไลน์กันแล้วลูก
เขาเรียกว่าคนเสียอาการใช่ไหมพี่แจ๊คแบบนี้

คาริถาคนนี้ต้องบอกว่าเป็นแชมป์นางเอกละครเย็นนะ

หาออนแอร์พุ่งปรี๊ดไปแล้วค่ะ

รับรองว่าปังกระมังหม้อหายจ้ะลูก

ใช่เป็นนักร้องลูกทุ่ง

แล้วก็เลยต้องแบบทำการบ้านเยอะกว่าคนอื่น

ทำอะไรมาช่องก็แบบว่าดันด้วย

แล้วมีละครที่แบบมาออนแอร์พอดี

เหมือนเราทำงานเต็มที่ของเรานะตรงนั้นอะไรอย่างนี้
แล้วก็เหมือนถ้าเรตติ้งดีหรือว่าได้ feedback ดี

ที่แบบเออเรามีกำลังใจที่จะทำงานต่อๆไป ก็ยังติดตามได้นะคะละครน้องออนอยู่นะคะคุ้งเสน่หาโอ้โหเรตติ้งห้าหนูนะ เรตติ้งดี มากเลย ว่า เปิดกี่รอบกี่รอบเจอแต่น้องชิงชิงนะ จริงนะคะ อาจจะเป็นบทบาทที่เข้าถึงใจคนดูได้ง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะติดตามเราผลงานน้องต่อไปก็แล้วกัน ใช่ค่ะ